เราจะไปสรุปความเคลื่อนไหวการเมืองในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาว่า
เกิดอะไรขึ้นบ้างรวมไปถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้าค่ะ
นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี
ยังเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
โดยได้เข้าร่วมบรรยายที่สถาบันนโยบายโลก
ที่เมโทรโปลิแตนคลับมหานครนิวยอร์ก
ต่อด้วยการให้สัมภาษณ์หนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทม์

จะเป็นอุปสรรคต่อการดำเนินนโยบายเศรษฐกิจของประเทศ
ที่สำคัญยังส่งสัญญาณว่ารัฐบาลและคอสช.
รังแก่นางสาวยิ่งรักชินวัฒน์น้องสาวของเขา
ในคดีโครงการรับจำนำข้าว
และจะเดินสายฟ้องชาวโลกต่อไป
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
เตรียมทำหนังสือเป็นลายลักษณอักษร

ที่ต้องการให้มีสวสัญหาอยู่ในตำแหน่ง ห้า ปีในช่วงเปลี่ยนผ่านประเทศ
ยื่นให้นายมีชัยฤชุพันธ์ประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูญพิจารณา
พร้อมระบุหากนายมีชัยไม่เห็นด้วย
ต้องบอกเหตุผลให้ได้ว่าเป็นเพราะอะไร
เห็นชอบร่างรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวแก้ไขเพิ่มเติม
ประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการออกเสียงประชามติ
รับหรือไม่รับร่างรัฐธรรมนูญแล้ว
โดยให้ถือเสียงข้างมากของผู้ออกมาใช้สิทธิ์เป็นเกณฑ์ตัดสิน
คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.
ร่ำรวยผิดปกติพร้อมส่งเรื่องให้อัยการสูงสุด
ส่งสารขอให้ยึดทรัพย์จำนวน สามร้อยสี่สิบหก ล้านบาทตกเป็นของแผ่นดิน
ขณะที่เจ้าตัวร่อนแถลงการโต้ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากปปช.
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณส่งรายชื่อผู้มีอิทธิพลทั่วประเทศ
กว่า หกพัน คนให้ สาม หน่วยงาน ประกอบด้วยคสช กระทรวงมหาดไทย
และสำนักงานตำรวจแห่งชาติเร่งปฏิบัติการปราบปรามผู้มีอิทธิพล
ตามนโยบายของนายกรัฐมนตรี โดยให้เวลาดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน สอง เดือน
ส่วนทิศทางการเมืองในสัปดาห์หน้าวันที่สิบห้ามีนาคมนี้
คณะรัฐมนตรีจะพิจารณาร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญ
จำนวน หกสิบ มาตรา ตามที่คณะกรรมการการเลือกตั้งส่งมา
ก่อนส่งให้สนชออกเป็นกฎหมายเพื่อบังคับใช้
นอกจากนี้สนชจะหารือร่วมกับสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ
กำหนดคำถามพ่วงในการทำประชามติโดยเฉพาะประเด็นการปฏิรูป
มีนาคมนี้นายกรัฐมนตรีพร้อมคณะ
จะลงพื้นที่ตรวจสภาพปัญหาภัยแล้งในพื้นที่ตะวันออกเฉียงเหนือ
อ่างเก็บน้ำห้วยคล้ายจังหวัดอุดรธานี
พร้อมประชุมร่วมกับภาครัฐและเอกชนในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนด้วย